ไปต่ออีกหนึ่งคนเก่งค่ะลุยให้สุดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยดีกว่า
สำหรับพระเอกหน้าเด็กตลอดการพี่เขตฐานทัพนั่นเองนะ
แท่นเป็นผู้บริหารค่ายดังและลุยปั้นลูกดาราดัง
บอกเลยว่าสวยหล่อขับจอกันไปเลย เผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบนะสามสิบในวงการบันเทิงของพระเอกหน้าเด็กตลอดการอย่างเขตฐานทัพแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนักแสดงคุณภาพที่ทุกคนชื่นชมเนาะ
ฝีไม้ลายมือทางการแสดงบวกกับความสามารถทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
จนขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารพ่วงตำแหน่งนักปั้นดาวดวงใหม่ของค่ายกองทัพอาร์ติส
ค่ะก็เลยต้องขอผลักดันลูกไม้ใต้ต้นคนบันเทิงหน่อย

เป็นลูกสาวสุดรักสุดหวงของอดีตนางเอกดังอย่างพี่ลูกศรธัญญาดา

ความสวยออร่าเนี่ยตีคู่มากับคุณแม่เลยทีเดียว
งานนี้ค่ะน้องเฟรย่าแอบกระซิบมาว่าคุณแม่เนี่ยนะ
ซัพพอร์ตเต็มที่ค่ะส่วนเธอเองก็พร้อมลุยเหมือนกัน
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่ยืนข้างหล่อหน้าคมแบบนี้

ลูกใคร ลูกพ่อบิ๊กสรุตนั่นเองค่ะ ชื่อว่าน้องปิ๊กสุภวิทย์ ลูกพี่บิ๊ก เขาหล่อมาก
นี่รูปนี้ตอนนี้อายุประมาณสิบห้าตอนนี้โตแล้วประมาณสิบเก้า
ยิ้มรับเลยเพราะว่าน้องบอกรู้สึกภูมิใจกับคำว่า
ลูกไม้ตกใต้ต้นค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าถ้ามีโอกาส
ก็อยากจะเล่นละครกับคุณพ่อสักครั้งค่ะ

คุณพ่อก็เขียวก็คุณแม่พูดกับคุณพ่อ
คุณพ่อก็เลยเขียวเลย ตอนแรกเหลือง ตอนนี้เขียวเลยใช่ค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้บ้านนี้ใครใหญ่นะครับ ใช่ไหม ลงไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเนาะแล้วก็เดินตามรอยตามทางไปครับผมตื่นเต้นดีฮะ น่า ตื่นเต้นมาคงตื่นเต้นน่าดูเลยครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ เป็นไง คงตื่นเต้นนะ คง ตื่นเต้นนะพี่ว่า ครับ

ลูกพ่อบิ๊กสรุธนะคะหล่อสวยเหมาะสม

อีกเจนนึงแล้วเนาะสิบกงสิบเก้านะคะ
สัมภาษณ์ตั้งแต่คุณพ่อเขาจนตอนนี้ลูกเขาโตแล้ว

โอ้โหว่าที่ซุปตานะ
เลิศนะคะติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคะรุ่นสู่รุ่น